ส่วนข่าวต่อไปนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าน้องชายเขาถูกรุม
ทั้งที่ตอนแรกคือน้องเขาไปเตะบอลครับ
เตะบอลแล้วไปมีปัญหากับเจ้าถิ่น
แต่สุดท้ายครับฝ่ายคู่กรณีของน้องชายเขาเนี่ยคือต่อยได้เปรียบ
อีกฝ่ายหนึ่งห้ารุมหนึ่งเลยครับเปลี่ยนจากตัวตัวฮะ
โอ้โหมันตัวตัวยังไงล่ะเนี่ย
นี่โอ้โหตอนแรกนี่ท่าทางเป็นมวยมาเลย
แล้วเสื้อเทาเหมือนจะไม่สู้แล้วนะต่อยไปต่อยไป นั่นแหละ

นี่ครับกลายเป็นห้ารุมหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นและมีการใช้ในข่าวบอกเป็นพลั่วนะ
แล้วก็มีที่โกยผงด้วยเป็นเครื่องทุนแรงเหตุเกิดในซอยวัดด่านสำโรงห้าสิบหกจังหวัดสมุทรปราการครับ
พี่ชายของคนที่ถูกลุมเนี่ยถูกลุมแล้วเรียบร้อยแล้วเสื้อเทา

น้องเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีเรื่องแต่มันจำเป็นนะฮะลูกผู้ชายต้องไปตามคำท้า

คู่กรณีทั้งต่อยทั้งเตะก้านคอเมื่อกี้เราเห็นภาพไปนะฮะ
น้องชายเนี่ยเจ็บคราวนี้เจ็บโกรธเนี่ยโกรธ

แต่อีกฝ่ายพอทำท่าจะสู้ไม่ได้แล้วแบบขอพัก
ช่วงขอพักเนี่ยแอบโทรศัพท์ไปตามพักพวกมารุมฮะ
อย่างที่เห็นในคลิปไปนะครับ
คือตัวน้องชายเนี่ยไม่ติดใจนะแต่ครอบครัวเห็นแล้วเนี่ยไม่ไหว
ก็เลยเอาคลิปไปแจ้งความนะครับ
ซึ่งตำรวจแจ้งว่ารู้ตัวทั้งหมดแล้วไอ้ที่ลุมเขาเนี่ยนะ
อยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบสวนจะให้มาเจรจากับผู้เสียหาย

อุ้ยดูมันฟาดเข้าไป
ทั้งที่ตักขยะทั้งไม่กวาดทั้งพั่วนะ